ช่วงนี้มาอัปเดตเรื่องของสภาวะตลาดทุน
แล้วก็เรื่องของการลงทุนกันในช่วงครอบครัวบัวหลวงนะคะ
พูดคุยกันกับทั้งสองท่านเช่นเคยค่ะ

ผู้อำนวยการส่วนงานค้าตราสารหนี้และหน่วยลงทุน
และคุณปริพันธ์ปริยอุดมทรัพย์
นักวางแผนการลงทุนส่วนงานค้าตราสารหนี้และหน่วยลงทุน
จากหลักทรัพย์บัวหลวงเชิญทั้งสองท่านค่ะ
สวัสดีครับทั้งสามท่านนะครับ

กับ Econ Index กับหลักทรัพย์บัวหลวงนะครับครับผม
วันนี้เองนะครับก็หลายคนที่ติดตามการลงทุนเนี่ย

เมื่อวานนี้เองก็กลุ่มพลังงานเนาะแล้วก็

หลังจากที่สัปดาห์สองสัปดาห์ที่ผ่านมาก็ ปรับตัวขึ้นได้ดี
ก็หลายคนบอกว่าเอ๊ะช่วงนี้เนี่ย
ไปมาตอนนี้เนี่ยจะสิ้นปีแล้วนะครับ

หลายคนบอกว่าอยากจะลงทุนกองทุนรวม
โดยเฉพาะอย่างยิ่งกองทุนรวมเนี่ย
ถ้าคนที่มีรายได้ที่ต้องลดห่อนภาษีอยู่แล้วนะครับ

หรือแม้กระทั่งกองทุนหุ้นอื่นเนี่ยนะครับ

แต่มีประเด็นที่หลายท่านนะครับ
ที่เข้าใจผิดเกี่ยวกับการคัดสรรเลือกกองทุนรวมเนี่ยนะครับ

ซึ่งอันนี้เราได้รวบรวมมาจากทั้งที่เราได้พูดคุยกับลูกค้าเอง
ประสบการณ์ตรงของทางเราเองนะครับ
เราก็ได้รวบรวมประเด็นทั้งห้าข้อมาเนี่ย
ซึ่งพบว่าเป็นประเด็นที่นักทุนส่วนใหญ่มักจะเข้าใจผิด
เกี่ยวกับเรื่องของการลงทุนในกองทุนรวมนะฮะ
อันดับห้านะครับที่มีคนเข้าใจผิดกันมากที่สุดเกี่ยวกับกองทุนรวมเนี่ย

ก็อาจจะสามารถที่จะให้คำแนะนำทั้งการลงทุนในหุ้นตราสารหนี้กองทุนรวม

ลจ บลจทางบัวหลวงเองเราก็มีบลจบัวหลวงหรือว่าบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนบัวหลวงนะครับ
ซึ่งส่วนนี้เนี่ยเขาจะเป็นเสมือนเป็นคนที่ผลิตกองทุนออกมาเข้าสู่ตลาด
เป็นคนบริหารนั่นเอง คนบริหารกองทุนรวม
ซึ่งเราก็มักจะเรียกเขาว่ากองทุนบัวหลวง
เอาของบลจต่างเนี่ยเอาของกองทุนต่างเนี่ยเอามาเอามาเลือกแล้วก็ให้คำแนะนำลูกค้า
ซึ่งตัวแทนจำหน่ายเนี่ยก็จะมีทั้ง บริษัทหลักทรัพย์นะครับ ธนาคารเองก็ได้ ธนาคารเองด้วย
เพราะงั้นนักลงทุนเองถ้าสะดวกก็สามารถที่จะไปที่ตัวแทนได้
ไม่จำเป็นที่ต้องไปบรจโดยตรงเพราะจริงแล้วเนี่ยบรจเนี่ย
อาจจะมีเขาเรียกว่าสาขาจำกัดแหละ อาจจะไม่ได้สะดวกนะครับ
แต่ว่าธนาคารบริษัทหลักทรัพย์เองอย่างบัวหลวงเรามีเรามีสาขาครอบคลุมทั่วประเทศ นะครับ ใช่ครับ
อันนี้เป็นอันดับที่ห้านะครับ อันดับที่สี่ที่มีคนเข้าใจผิดกันมากที่สุดเนี่ย
เป็นเรื่องของถ้าเกิดไปซื้อกองทุนที่เขาบริหารแล้วเกิดบลจพูดง่ายคือว่าเจ๊งขึ้นมาเนี่ย
โอ้โหเงินต้นที่ฉันลงทุนในกองทุนนี้จะหายหมดเลย
อันนี้ก็เข้าใจผิดนะครับเพราะว่าจริงแล้วเนี่ยกองทุนรวมเนี่ยที่เราลงทุนเนี่ย
กับตัวบลจเนี่ยเขาแยกต่างกันแยกกันคือบลจเนี่ยมีหน้าที่บริหารจัดการ

แต่ส่วนกองทุนเนี่ยเขาจดเป็นนิติบุคคลแยกต่างหากออกมา
คือว่าเงินที่นักทุนซื้อกองทุนนี้และกองทุนเอาไปซื้อหุ้นลงทุนต่อเนี่ย
จริงเขาจดทะเบียนเป็นนิติบุคคลแยกจาก ทรัพย์สินของบลจ.แยกจากกันเลย
นั้นเกิดบลจปิดตัวไปกองทุนรวมของเราเนี่ยไม่ได้เสียหายอะไร
ครับอันดับครับผมแล้วก็อันดับที่สามนะครับที่มีคนเข้าใจผิด
กันมากที่สุดจะเป็นเรื่องของกองปันผลกับกองไม่ปันผล
นักทุนส่วนใหญ่จะบอกว่าถ้ากองปันผลก็ไม่ปันผล
ฉันต้องเลือกกองปันผลสิเพราะมีปันผล
กองไม่จ่ายปันผลนี่แสดงว่าไม่ได้จ่ายให้เราแน่นอนเอาไปทำอะไรหรือเปล่า
หลายคนก็อาจจะเข้าใจผิดว่าเฮ้ยไอ้กองไม่ปันผลนี่ผลงานอาจจะไม่ดี
หุ้นที่ถือเนี่ยเป็นหุ้นไม่ปันผล ซึ่งอันนี้เนี่ยเข้าใจผิด อืมเข้าใจ
เพราะว่ากองเองเนี่ยนะครับที่ไม่ได้ปันผลเนี่ยเขาอาจจะไปลงทุนในหุ้นที่ปันผล
แต่เมื่อได้รับเงินปันผลมาแล้วเนี่ยเขาเอาเงินตรงนั้นเนี่ยไปลงทุนต่อให้ท่าน
แต่แน่นอนนะครับกองที่ไม่ปันผลกับกองที่ปันผลเนี่ย
กองไม่ปันผลอาจจะมีความเสี่ยงกว่านิดนึง
เพราะในแง่ที่ว่ากองที่ปันผลเนี่ยเกิดมีกำไรปุ๊บเขาจ่ายออกมาก่อน

ฟิตให้เรา มีกระแสเงินนะครับนะครับ
เพราะงั้นเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับความต้องการวัตถุประสงค์การลงทุนใช่
เรียกง่ายว่าขึ้นอยู่กับวัตถุประสงค์ของเรานะครับ

เราอยากจะได้กระแสเงินสดระหว่างทางการลงทุนเรื่อยๆด้วย นะครับครับ
แบบนี้ควรจะเลือกกองทุนที่จ่ายปันผลนะครับ

เราจะต้องเสียภาษีจากปันผลตรงนั้น สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ

ก็คือเวลาขายคือรับไปเต็ม เลย รับ เต็มๆนะครับ

อันนี้เป็นเรื่องที่เข้าใจผิดกันเยอะ

คือเป็นกองทุนที่เขาจัดตั้งมา

ซึ่งคนส่วนใหญ่จะเข้าใจว่า

อันนี้เนี่ยเป็นความผิดพลาดเลยนะ
เพราะว่าหลายคนเนี่ยบอกโอ้โหสิบเปอร์เซ็นต์ได้แน่ ได้แน่

นะครับแต่ว่าหลายครั้งเองเนี่ยที่พอเปิดมาปุ๊บเนี่ย

สุดท้ายแล้วอาจจะติดลบได้นะ

ไม่ได้การันตีว่าท่านจะได้สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้การันตีฮะ
เดือนอาจจะขาดทุน สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้
แต่กำไรสูงสุดที่ท่านจะทำได้คือ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับ อันนี้ก็คือ
อันดับสองที่มีคนเข้าใจผิดกันมากที่สุด

โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเป็นมือใหม่เข้ามาซื้อกองทุน
มักจะเข้าใจว่าเวลาซื้อกองทุนเนี่ย

อ่าก็อันนี้เนี่ยเป็นเรื่องเข้าใจผิดนะ
เขาจะสตาร์ทที่สิบบาทเหมือนกันทุกกอง ทุกกองฮะ
เพราะงั้นเนี่ยถ้ากองไหนเปิดมายาวกว่า
เปิดมานานกว่าทำผลงานได้ดีกว่า
บางกองเป็นร้อยนะฮะ บางกองมีเป็นร้อย

ไปหาซื้ออันสิบบาทหรือต่ำกว่าสิบบาทดีกว่า
ซึ่งต่ำกว่าสิบบาทเนี่ยบางทีอาจจะเป็นด้วยการบริหารเนี่ยไม่ดีก็ได้

ไม่ไปไหนเลยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับว่า
ทุนเนี่ย ถ้าเกิดเราไปเจอบางกองที่ราคาร้อยบาทนะฮะเราอาจจะมองว่าแพง
แต่จริงเนี่ยกองทุนถ้าเกิดเขาถือหุ้นที่มันขึ้นมาเยอะแล้ว
ใช่ครับซึ่งต่างจากหุ้นนะหุ้นบางทีเราบอกโอ้โหปีต้นปีสิบบาทแล้วขึ้นมายี่สิบบาทเนี่ย

นี่ก็คือความเข้าใจผิดทั้ง ห้า อันของนักทุนส่วนใหญ่นะครับผม
ต้องฝากท่านว่าก่อนจะลงทุนเราอาจจะต้องทำความเข้าใจเรื่องของการลงทุนก่อน

ขอกลับไปที่ห้องส่งครับ ขอบพระคุณครับ